โดยการจัดมอบรางวัลในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะเชิดชูสื่อมวลชนสายอาชญากรรมนะครับ
ที่สามารถที่จะนำเสนอข่าวในมุมมองที่สร้างสรรค์แก่สังคมไทยครับ
สมาคมนักข่าวอาชญากรรมมูลนิธิคนดีประเทศ
จัดพิธีมอบรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดข่าวอาชญากรรมสร้างสรรค์สังคมไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ โดยแบ่งการประกวดออกเป็น สาม สาขา
ไทยรัฐก็สามารถคว้ารางวัลจากการประกวดในครั้งนี้ได้ทั้ง สาม สาขา
ประกอบไปด้วยสาขาหนังสือพิมพ์ชนะการประกวดด้วยผลงานข่าว
จัดระเบียบร้านเหล้าหน้ามหาวิทยาลัย
สาขาสื่อออนไลน์ชนะการประกวดด้วยผลงานภาพฟรีกอริล่า
และสาขาโทรทัศน์ชนะการประกวดด้วยผลงานข่าวแชร์ชีวิตชาปนกิจสงเคราะห์
ซึ่งไทยรัฐทีวีได้ติดตามและรายงานข่าวโครงการชาปนกิจนี้อย่างต่อเนื่อง
เพื่อนำเสนอกรณีตัวอย่างของโครงการแชร์ลูกโซ่หรือชาปนกิจเถื่อน
ที่เกิดขึ้นโดยกลุ่มคนที่เอาผลประโยชน์หรือความคาดหวังจากประชาชน
ที่ไม่มีกองทุนสงเคราะห์เมื่อเสียชีวิตมาเป็นเหยื่อ
ซึ่งเข้าข่ายหลอกลวงประชาชน
ในส่วนของการรู้ทันก็คือเขาก็รู้ว่าในส่วนของชาปนกิจที่ได้ทำไปนั้น
เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายประชาชนหลายคนออกมาตื่นตัว
ที่ที่เราได้ทำไปครับผม
คือเวลาเราทำเราก็คิดถึงแต่ประชาชนอย่างเดียวครับว่าเราทำแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร
ไม่ได้รับการรับรู้ในสิ่งที่ถูกต้อง

ก็ทำเพื่อประชาชนอย่างเดียว
สายอาชญากรรมที่นำเสนอข่าวในมุมมองที่สร้างสรรค์แก่สังคม
และเพื่อกระตุ้นให้สื่อมวลชนไทยหันมาทำข่าวเชิงสร้างสรรค์กันมากขึ้นครับ